อืม ข่าวเนี้ยเป็นข่าวสลดจริงๆ และถ้าให้ฟังข่าวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช่
จะได้อุทาหรณ์สองอย่างเก็บไปคิดนะคะเรื่องแรกก็คือการที่ปล่อยให้เด็กเล่นเกม
เกี่ยวกับเรื่องของความรุนแรงอีกหนึ่งเรื่องคือสถานที่เก็บปืนของผู้ใหญ่
ค่ะ ต้องรัดกุมทั้งสองเรื่องเลยเนี่ยนะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์
เด็กคนหนึ่งค่ะเป็นเด็กผู้ชายอายุสิบสองปีนะคะจับกลุ่มเล่นเกมยิงปืนกับเพื่อน
หลังจากนั้นค่ะคิดขึ้นได้ว่าพ่อมีปืนเดินไปเอาปืนมา
แล้วก็เอามาหันกระบอกถามเพื่อนว่ามีใครกลัวตายบ้างไหม
มีใครกลัวตายบ้างไหมเพื่อนตอบว่า สามคนบอกกลัวหนึ่งคนบอกไม่กลัว
โอ้โหเท่านั้นแหละค่ะได้ฟังคำตอบว่าไม่กลัว
เหนียวไกลเลยโป้งถูกเพื่อนคนนี้บาดเจ็บสาหัสก่อน
แล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคุณ ยิง จ่อๆนี่ แหละนะคะ โอ้ยิงจ่อๆเนี่ยไม่ น่าจะ รอดนะ
หลังจากตำรวจได้รับแจ้งเหตุไปเลยค่ะบ้านที่เกิดเหตุอยู่ที่อำเภอหนองกรุงศรีกาลสินเนี่ยนะคะ
เด็กที่ก่อเหตุเป็นเด็กผู้ชายอายุสิบสองปีเด็กที่เสียชีวิตเป็นเด็กชายอายุสิบสามปี
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนะคะเด็กที่ได้รับบาดเจ็บถูกยิง
มีกระสุนฝังในศีรษะหกนัด เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ทีมข่าวได้เรื่องนี้ค่ะลงพื้นที่ไปบ้านของเด็กที่เสียชีวิตก่อน
อยู่ในหมู่บ้านหนองแค่บรรยากาศโศกเศร้าค่ะ เพื่อนบ้านกลุ่มเพื่อน
ร่วมแสดงความไว้อาลัยแล้วก็ให้กำลังใจกับทางญาติของเด็กที่เสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะคะ
ซึ่งทุกคนมองว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันจริงเนี่ยนะคะ
ในหมู่บ้านไปถามคุณยายของน้องที่เสียชีวิต
ชื่อว่าคุณยายสมปองแก้วศรีหาเล่าเรื่องราวให้ฟังบอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงเช้า
ขอเงินไปซื้อขนมแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวซื้อขนมเสร็จแล้วจะไปเล่นต่อที่บ้านเพื่อนนะ
เป็นบ้านในหมู่บ้านนี่แหละซึ่งเมื่อวานนี้ก็ไปเล่นกับเพื่อน
คุณยายบอกว่าน่าจะไปกันประมาณสี่คนและไปเล่นที่บ้านของเด็กชายเอ
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุอายุสิบสองปีเนี่ยนะคะทำไมถึงต้องไปเล่นที่บ้านเด็กชายเอ
เพราะบ้านเด็กชายเอมีสัญญาณอินเตอร์เน็ต
สัญญาณอินเตอร์เน็ตมันเอาไว้ใช้เล่นเกมทางโทรศัพท์มือถือ
มันเป็นเกมออนไลน์ไงเขาจะเล่นลักษณะช่วยกันยิงเป็นกลุ่ม
ก็เลยต้องไปเล่นในสถานที่ที่มันมีอินเตอร์เน็ตจะได้เล่นด้วยกัน
เป็นทีมยิงทีมเดียวกันนี่เป็นเนื้อหาของเกมนี้นะคะ
จากนั้นเด็กชายเอหยิบปืนออกมาจากห้องของพ่อเอามาเล่น
แล้วก็ถามเพื่อนว่ากลัวตายไหมซึ่งทุกคน เกือบทุกคน
ไปกันสามคนใช่ไหมคะไปกันสี่คน ส่วนใหญ่แล้วก็บอกว่ากลัว
แต่หลานของคุณยายบอกไม่กลัวเท่านั้นแหละค่ะถูกยิงเลยนะคะโป้ง
กลางศีรษะเลยนะคะคุณยายบอกเสียใจมาก
คิดถึงหลานมากเพราะหลานเป็นเด็กตั้งใจเรียนว่านอนสอนง่าย
ไม่คิดว่าจะคิดสั้นแบบนี้ฟังเสียงคุณยายค่ะ
กลุ่มเดียวกันเรียนมาตลอดแต่ว่าทุกมือบ่มีปืน
ไปพูดคุยกับฝากฝั่งของครอบครัวเด็กที่ยิงกันหน่อยนะคะ
ไปคุยกับคุณพ่อค่ะคุณพ่อบอกว่าลูกชายเรียนอยู่ป หก
และปืนที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ยปืนเป็นปืนไทยประดิษฐ์

คุณพ่อบอกว่ามีไว้ล่าสัตว์แล้วก็ไม่รู้ว่าลูกชายไปหยิบมาเล่นได้ยังไง
จากการสอบถามลูกชายลูกชายบอกว่าคิดว่าปืนมันไม่มีดินปืน
หรือไม่มีลูกกระสุนซึ่งตอนแรกมันก็ยิงไม่ออกนะ
แต่จู่เด็กที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะเขาบอกว่าปืนมันลั่น
แล้วมันไปลั่นถูกเพื่อนคนที่มีคำตอบว่าไม่กลัวพอดีเนี่ย

ตัวลูกชายเองตอนนี้เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
และทางครอบครัวพร้อมที่จะช่วยเหลือครอบครัวผู้ที่เสียชีวิต
โดยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเอาเงินบางส่วนค่ะ
ช่วยงานศพแล้วก็พาลูกชายไปอยู่อีกบ้านหนึ่ง
เพราะว่าลูกชายเองซึ่งเป็นคนที่ยิงลั่นไกลออกไปใส่เพื่อนจนตายเนี่ยนะคะ

ส่วนเรื่องคดีความสพนกรุงศรีค่ะ
ยังไม่มีการตั้งข้อกล่าวหากับเด็กนะคะ
โดยจะรวบรวมพยานหลักฐานและจะให้สหวิชาชีพสอบปากคำเด็ก
ซึ่งอยู่ในกลุ่มที่ไปเล่นเกมยิงปืนด้วยกันในวันนั้นอย่างละเอียด
ถึงจะดำเนินคดีตามกฎหมายได้ต่อไป
อย่าลืมนะคะอันนี้เป็นอุทาหรณ์จริงนะคะ
ว่าจะเป็นการควบคุมเด็กในการเล่นเกมที่มันใช้ความรุนแรง
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เองเก็บปืนไว้ในที่ปลอดภัย